ตามติดชีวิตลูกทุ่งสัปดาห์นี้พบกับนักร้องลูกทุ่งเจ้าพ่อเพลงช้ำรัก แมนมณีวันอาสยาม
เรามาดูกันว่าชีวิตหนุ่มอุบลคนนี้มีอะไรน่าสนใจมากมายขนาดไหน

ครับ